ราวข่าวสารของเรามันหลากหลายมีอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้น

ข่าวแรกของเรานะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้ดูกันก่อน

เฮ้ยดวงไฟปริศนาแบบนี้มาดูกันหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น

กับกระสือที่เขาว่ากันว่าอารวาส

จังหวัดราชบุรี

เพราะว่าอะไรเรามีความคืบหน้า
เกี่ยวกับเรื่องนี้มาให้ได้ติดตามกันด้วย

ลงพื้นที่ไปเราก็จะไปเจอกับเหล่าบรรดากลุ่มวัยรุ่นฮะ
ที่ไปถ่ายคลิปนี้เอาไว้

เหตุการณ์มันเกิดที่ไหนอะไรยังไง

กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาไปจับกลุ่มคุยกัน

ตรงนี้คือที่ไหนที่ตำบลเจ็ดเสมียน
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
หลายคนนะที่เขาไปในวันนั้น

วัยรุ่นคนหนึ่งขี่มอไซค์อยู่ตรงนั้นน่ะ

อย่างแรกแวบแรกเห็นแล้วนึกว่าเป็นกระสือใช่ไหม
ยิ่งมาดูภาพช้าแล้วเป็นภาพนิ่งอย่างนี้

ในช่วงที่วัยรุ่นเขาจับกลุ่มคุยกันอยู่นะ
หนุ่มคนนี้ขี่มอไซค์บอกกลับมันก่อน

ฉันไปก่อนนะไปด้วยสิ
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วไปดูความคืบหน้ากันหน่อยนะครับ
ไปเจอกับหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
นางสาวสุภการปรานพนัทอายุ ยี่สิบสาม ปี เธอคือผู้ที่พบเห็นแสงประหลาด แล้วพาทีมข่าวของเราไปยังจุดที่เห็นแสงนั่นแหละ
แล้วเล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงสักห้าทุ่ม
ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
เธอและเพื่อนรวมสักประมาณหกคน
ไปนั่งเล่นอยู่ที่บริเวณริมคลอง

น้องเขาน่ะน้องกรีนนะเป็นคนที่เห็นแสงประหลาด
แล้วทุกคนก็หันไปมองพร้อมกัน

ถ่ายคลิปไว้เลย
ช่วยถ่ายไว้หน่อยเดี๋ยวจะไปดูซิว่ามันยังไง
สรุปว่าแสงนั้นมันเป็นแสงประหลาด

แล้วมันก็กระพริบลอยขึ้นลอยลง

แล้วเธอก็คิดว่าแบบนี้ไม่ใช่พลุ

ที่ผ่านมาคนเท่าคนแก่

กระสือมันระบาด
อืม
งั้นน้องกรีนช่วยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้น

แล้วพอเหมือนตกใจหรือว่าตกใจเสียงอะไร

แล้วลักษณะค่ะแล้วมันเป็นผู้
หรือว่าแสงไฟเลเซอร์หรืออะไรหรือเปล่า

เพราะมันเป็นระยะที่เห็นคือเวลากลางซอยบ้านหนูเลย
ก็มันไม่ใช่ภูแน่แล้วก็ไกลจากค่ายทหารอยู่ค่ะ
ที่ผ่านมาที่เรามานั่งเล่นเนี่ยเคยเจอบ้างไหม
เคยเห็นแสงแปลกอย่างนี้บ้างไหมคะ?

เคยมีใครพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องกระสืออะไรนี่บ้างไหมคะ?
เคยพูดเล่นๆกันค่ะเคยพูดเล่นๆกันกระซุงกระสืออะไรเงี้ย
แต่หนูไม่เคยคิดว่ามีจริง
พูดเล่นเอานะแค่พูดเล่น
แต่เธอคิดว่าเธอเจอจริงเข้าแล้วไง
ไปถามคนเท่าคนแก่ที่นั่นกันหน่อยอยู่กันมานานแล้วใช่ไหม

ยายเอยายเอนามสมมุติอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่เขาให้ข้อมูลเรื่องนี้ว่า
ไอ้แสงสีแดงที่ลอยอยู่ตามในคลิปน่ะ
บอกตรงเธอก็ไม่รู้หรอกมันเป็นแสงจากพลุไฟเลเซอร์หรือกระสือ
แต่ก่อนหน้านี้ครับเธอบอกว่ามีตายาย
เคยเล่าให้ฟังตั้งแต่สมัยก่อนนานมาแล้ว
ครั้งที่เธอยังเด็กนะตั้งแต่ยายเอยังเด็กอะ
บอกว่าเคยเห็นแสงสีแดงวับลอยอยู่บนยอดไม้
อยู่ไม่ไกลจากบริเวณที่พักอาศัยนั่นแหละ
แต่ก็ไม่มีใครยืนยันเนี่ยนะน้องใบตองคุณชิสา

ช่วงสักประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสักทุ่มครึ่ง
ทีมข่าวของเราขอลงพื้นที่อีกสักทีไปกลางวันแล้วใช่ไหมล่ะ
ใจถึง ลงพื้นที่ตอนกลางคืนแล้วไปกับน้องกรีนั่นแหละ
แล้วเอาให้ดูดิไอ้ ลูกกลมๆ แบบนี้พอจะใช่ไหม ไอ้ ไอ้แสงแวบๆเออ
ที่แบบว่าเป็นแสงประหลาดที่ว่าน้องกรีนสายหั
ไม่ใช่ไม่ใช่ แบบนี้ ไม่ใช่
ดูจากสีก็คนละสีแล้วค่ะ ขนาดก็ไม่ได้ด้วย
แต่ถ้าดูจากตรงนี้มันใกล้ใช่ไหมล่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าดูไกลมันพอจะเป็นสีแบบนี้ได้ไหม
เป็นแสงแบบนี้ได้ไหมเธอก็ยืนยันนะน้องกรีนบอก
แบบนี้ไม่ใช่ครับพี่ขางั้นลองใหม่
ลองอีกสักแบบหนึ่งก็คือลองจุดพลุ
พลุที่เป็นก้านยาวแล้วเมื่อจุดแล้วมันจะยังไง
มันจะยิงพลุมาเป็นจังหวะฟู้ฟู้ฟู้
แล้วก็แตกโบ๊ะกลางอากาศแบบนี้เคยเล่นกันไหม

เออลองทำแบบนี้ดูดูซิว่ามันจะได้ แสงแบบที่น้องกรีนเขาเห็นหรือไม่ ไม่ถึง
ลองทำดูก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคนละแบบกันเลย

อ้าวงั้นดูแล้วแบบนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้นะ
ว่ามันจะเป็นแสงจากพลุหรือว่าเป็นแสงกระสือจริงกันแน่

แต่ใครมันจะมาบินโดรนตอนกลางค่ำกลางคืนแบบนั้น
ขณะเดียวกันบางคนก็บอกว่าโอ้ถ้ามันเป็นพลุแล้ว ก็ ทำไม มันถึงได้แบบว่าไม่มี กระพริบ กระเพิบอะไรแบบนี้นะ
ลากยาวแล้วก็บินไปบินมาราวกับว่ามันมีปีกบินได้

เออเราคุยเรื่องนี้กันมาหลายวันแล้วก็ยังหาคำตอบไม่ได้
ก็เอาเป็นว่ามันบางเรื่องมันพิสูจน์ไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปไหม
ก็ต้องยืมคำยืมประโยคของอาจารย์สุภาพมา

คุยกันสามวันสี่วันไม่จบครับคุณผู้ชม